ทีนี้มาดูกรณีของผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศรกันหน่อยนะคะ
ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถเอาผิดได้
แล้วก็ยังไม่มีใครไปแจ้งความด้วยนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาก่อนหน้านี้ห้าคนก็ได้มีการนำตัวไปฝากขังค่ะ

นางสาวปัธมพรอิ่มแก้ว
นางสาวกระหนกวันรัตนภักดีและนายมงคลเกียรติภักดีพงศ์
ผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหาร่วมกันค้ามนุษย์
และร่วมกันเป็นธุระจัดหาเพื่อค้าประเวณี
ถูกตำรวจกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์หรือปคม.
นำตัวไปที่สารอาญารัชดาพิเศษ
เพื่อขอฝากขังผลัดแรกตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบห้า พฤษภาคม
พร้อมทั้งยื่นขอคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน

รวมถึงคดีค้ามนุษย์ที่เป็นคดีที่ร้ายแรงและมีอัตราโทษสูง
ซึ่งสารได้พิจารณาไม่อนุญาตให้ประกันตัว
และนำตัวไปฝักขังที่ทันทะสถานหญิงกรุงเทพ
และเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันที
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องในขบวนการ
นกฮูกน้ำเพียงดินโดยเฉพาะข้าราชการระดับสูงในพื้นที่ค่ะ
พร้อมทั้งยอมรับว่าตอนนี้ตำรวจปคมยังไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึง
ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศรและไม่มีผู้เสียหายหรือเจ้าทุกข์ไปแจ้งความ
โดยหลักแล้วถ้าคดีไหนก็ตามที่ไม่มีผู้เสียหายตำรวจก็จะไม่สามารถดำเนินคดีได้

มีผู้เสียหายเมื่อไหร่ก็มีผู้ต้องหาครับ

ผู้บังคับการปคมบอกอีกนะคะว่า

มีเพียงแปดสายเท่านั้นที่เข้าข่าย
โดยมีดาบยุทธ์เป็นหัวหน้าขบวนการใหญ่

ตำรวจจะเร่งสรุปสำนวนคดี

ขณะที่พลตำรวจรีมนตรี
สำบุญนานนท์ผู้รองผู้บัญชาการ

พนักงานสอบสวนชุดเฉพาะกิจเพื่อมอบหมายการ

เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดี
ก่อนที่พลตำรวจเอกศีวรารังศิ

ทางพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกข้าราชการหลายหน่วยงานค่ะ

ในการซื้อบริการเด็กและเยาวชน
ตามคำให้การของแม่เล้าครั้งที่หนึ่ง

เพื่อให้มาชี้แจงและรับทราบข้อกล่าวหา
ในข้อหาพาและพรากผู้เยาว์

ซึ่งจนถึงขณะนี้นะคะยังไม่มีใครติดต่อ
เข้ามาชี้แจงและถ้าหากไม่มาตาม
กำหนดเวลาตำรวจจะออกหมายเรียก
เป็นครั้งที่สองตามขั้นตอน